เอาล่ะคุณผู้ชมขีดเส้นใต้วันนี้เรามาขีดเส้นใต้เรื่องของการเมืองกันหน่อย
ลืมกันไปแล้วหรือยังคะสำหรับประเด็นเรื่องของการเลือกตั้งก็ดี
ความพร้อมไปถึงไหนแล้วรวมถึงคิดเห็นยังไงกับเรื่องของการตั้งพักการเมืองใหม่
วันนี้คุณสุภาพคลี่ขจายจะมาพูดคุยกับคุณวิวัฒนชัยณกาลสิน
อดีตสสพรรคไทยรักไทยกับแนวทางเหล่านี้ติดตามพร้อมกันค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับจำได้ไหมครับเมื่อเดือนที่แล้ว
นักการเมืองชื่อดังคนหนึ่ง ออกมาปล่อยของ

ทางเดียวที่จะให้ผู้มีอำนาจปัจจุบันหรือพลเอกประยุทธ์เป็นนายกได้
ต้องให้คุณสุเทพเทือกสุบันมาตั้งพัก
สองพักใหญ่รวมกันประชาธิปัตย์เพื่อไทยได้เกินครึ่ง
พักอื่นไม่มีสิทธิ์ที่จะรวมเสียงเป็นรัฐบาลได้
แล้วสองพักนั้นเขาไม่เอานายกคนนอก
โอกาสที่พลเอกประยุทธ์จะมาเป็นนายกรัฐมนตรียาก
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าคุณสุเทพคิดยังไงเรื่องยังเงียบอยู่
แต่ว่าเมื่อสองวันที่ผ่านมานักการเมืองคนนี้
ออกมาทิ้งระเบิดอีกทีหนึ่งครับ
บอกการเลือกตั้งเนี่ยยังไม่มีหรอก

เพราะขณะนี้พักการเมืองที่ตั้งขึ้นใหม่
ที่จะสนับสนุนผู้มีอำนาจยังไม่พร้อม

สองพักใหญ่รวมกันได้เกินครึ่งอีกอยู่ดี
โอกาสที่พลเอกประยุทธ์หรือผู้มีอำนาจปัจจุบัน
จะเป็นนายกรัฐมนตรีก็ยิ่งยากอีก
เอ้าพอเป็นอย่างนี้คนวงการเมืองก็หูผึ่งสิครับ

วันนี้ผมเชิญมาพูดกันอีกทีนึง
คุณวิวัฒนาชัยณกาลสินครับสวัสดีครับ

ทำไมถึงไป ไปปล่อยระเบิดไว้

คือเริ่มต้นจริงนะครับ
คือน้ำหนักมันคุณลุงกำนันอาจจะเป็นรองห้าสี่สามสองในภาษาทั่วไปนะครับ
แต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นมันไม่มีราคาต่อรอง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
ทีนี้หลังจากนั้นมาก็มีคนมาพูดคุยผู้ใหญ่มาพูดคุยกับผม
ว่าพักการเมืองทำไมต้องลงกำนัน

แล้วก็เท่าที่ตรวจเช็คดูทั้งหมดในขณะนี้นะ ครับอ่าอ่า
ทาง ได้รับ ทราบ แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า
รัฐบาลนะครับ มีท่านรองนายกรัฐมนตรีคนหนึ่ง

ก็เป็นผู้ได้รับมอบหมายให้ทำพัก
ถ้าคนนี้ทำมันก็ได้ไม่เยอะนะครับ
เพราะเราก็รู้ว่าท่านไม่ใช่นักการเมือง
ท่านคือ นักเศรษฐกิจมือฉมังของโลก นะครับอืม เออเออเออ

แต่ว่าทีนี้ถ้าจะการเมืองนี่ต้องลงกำนัน
หลังจากตรวจเช็คทั้งหมดแล้วนะครับ
ทางลุงกำนันก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหว

ลุงกำนันก็คือพรรคเล็กหน่อมแนมเหมือนคนอื่น

เมื่อลองไปตรวจในพื้นที่ทั้งหมดนะครับ อ่า
การเตรียมการของรัฐบาลในขณะนี้
ไม่ได้เตรียมการเหมือนกับมีตัวแทน
ที่จะออกทำงานเป็นผู้แทนราษดร
เพียงแค่มีผู้ว่าราชการจังหวัด

มีคณะกรรมการโน่นนี่นั่น
คณะกรรมการเจ็ดพันกว่าชุดอะไรทั้งหลายเนี่ยนะ
ทั้งหมดนั้นเพื่อขึ้นไปถึงประชาชน

ไม่มีผลต่อการที่จะทำให้ได้คะแนนสอสอ
ก็เหมือนกับที่คิดตั้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน
มีอายุสี่ปีขยายเป็นตลอดชีวิต
เขาก็ไม่ได้ช่วยรัฐบาลยุคปฏิวัติ

คือเป็นองค์กรของรัฐบาล

คือองค์กรแบบนี้ถูกตั้งมามาก
ถูก ตั้งมาเยอะคณะกรรมการต่างๆครับ อ่า
คณะกรรมการคุ้มคณะกรรมการหมู่บ้านเออ
คณะกรรมการอพปลคณะกรรมการอสม.

น่าจะในหมู่บ้านหนึ่งมีไม่น้อยกว่าเป็นสิบสิบชุดนะ
ทุก คนอาจจะแต่ละคน ก็อาจจะเป็นกรรมการทั้งหมด อืมเออ
แต่ว่าตัวที่จะไปเดินเรื่องว่าคนนี้แหละ
ที่จะมาเป็นผู้สมัครในนามพักใหม่อะไรต่ออะไร
ยัง ยังไม่มีคนที่ทำงานอยู่ในขณะนี้คือ
พวกสสของพรรคการเมืองเก่า
ที่เป็นสสในพื้นที่
ขณะนี้มีการไม่ว่าจะงานวันเกิด

พวกนี้ยังมีแรงที่จะทำงาน แต่ว่าเอ่อ อ่า
สสของพรรคใหม่ที่จะลงทำงาน
ในขณะนี้ไม่มี ไม่มี ไม่มี

คุณเป็นทหารนะครับ ถ้าคุณจะออกรบ อ่า
คุณต้องฝึกกองทัพก่อนคุณต้องรับสมัครทหารก่อน

นี่ไม่มีอะไรเลย ถึง เวลาแล้ว เออ
ออกรบออกรบเอาเอากระสุนไปเอาปืนใหญ่ไป เออเออ

นโยบายไทยนิยมยั่งยืนที่ไปโปรยอะไรต่ออะไรเนี่ย
มีผลที่จะได้สอสอเหรอ ไม่มีผลที่จะได้สสเพราะ
ทำงาน คุณว่าคุณมีกองทัพ คุณจะมีแค่กระสุน คุณจะมีแค่ เบี้ย เลี้ยงมันไม่ใช่ คุณต้องมีทหารที่ได้รับการฝึกฝน อืมอืม อืม

เมื่อไม่มีอย่างนี้ก็ยังไม่มีการเลือกตั้ง
แล้วไม่มองในมุมกลับเหรอ ว่ากระแสตอนนี้เขาเรียกร้องการเลือกตั้ง
เอาละเลื่อนจากพฤศจิกาหกหนึ่ง ไปมีนาหกสองพอรอได้
แต่ถ้าคุณวิวัฒนาชัยบอกหกสองไม่มีเลือกตั้งนี่ไฟไหม้สำเพ็งนะ

เออ พี่ว่าหกสามยังมี
คือถ้าจะมีเลือกตั้งเนี่ยนะครับคนอย่างพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นคนฉลาด
การปฏิวัติรัฐประหารครั้งนี้ไม่ได้เอาทหารออกมาเลยนะครับ

กระแสมันยังกระแสน่ะนะครับกระแสมันก็มีอยู่ในโลกโลกไลน์

คือมัน ไม่มีกองทัพที่จะออกมาล้มรัฐบาลเอ้ย

อ่าแล้วนะ อ่า ก็ล้มรัฐบาลในยุคสิบปีที่ผ่านมา เนี่ยนะครับ

หลายแสนอาจจะเป็นล้านและตาย
กลุ่ม เออเออ และเสียชีวิตและถูก ยิง

กำลังจะถามว่ากลุ่มวีวอคที่เขาเดินทางเดินเท้ากันไปที่โน่นที่นี่

ไปที่อีสานก็ไปนอนที่วัดอยู่ข้างมหาวิทยาลัย
นักศึกษามหาวิทยาลัยก็ยังไม่ออกมา
ผมโทรไปถามน้องที่ขอนแก่น
เขาก็บอกก็มีมาก็ห้าสิบคนไปนอนอยู่ที่วัดข้างมหาวิทยาลัย

ไม่นี่เขากลัวคอสชไง

คนไม่กลัวขึ้นมาต่างคนต่างออกมา

ถ้าต่างคนต่างออกมาตอนนั้นก็มีการเลือกตั้ง

คือการจัดการเลือกตั้งหรือการเดินขบวนทุกครั้งจะมีคนมา
เป็นแสนเป็นล้านนี่มันต้องมีองค์กรนำ

แม้แต่นิสิตนักศึกษาก็มีองค์กรนำ อืม

ทับกรุงกำนันกกปศ.
ใช้คนเป็นล้าน ตายกี่คน อืม

เขาไม่กลัวจะนำไปสู่เหตุการณ์แบบอะไรอะ
ตุลาหนึ่งเก้าพฤษภาคมธมินสามห้าสมมุติ

เขาวิเคราะห์แล้วเห็นอย่างนี้แล้ว

ผมนึกภาพอูตูนบอดี้แลมแน่ทางอีสานนี่
คนอยากเลือกตั้งคนจะมาต้อนรับ
ไม่ต้องถึงตูนก็ได้พี่ก็จุดละพันสองพัน

ถ้าอย่างนี้ก็ไม่มีการเลือกตั้งแล้ว
กระแสจุดเรียกร้องเลือกตั้งยังไม่ติด

ที่พูดถึงกันอยู่ในไลน์หรือในโลกออนไลน์

ชาวบ้านก็อยากเลือกตั้งแต่เขาไม่ได้แสดงตัว
คนออกมาแสดงตัวมันต้องมีการจัดการนะพี่
คือที่ผ่านมาสิบปีมันต้องมีการจัดการ
ถ้าพี่พิมพ์ในไลน์มันจะไล่รัฐบาลได้ไง
พี่จะเซ็นมาแปดพันแสนชื่อ

เหตุผลหนึ่งที่นึกได้ตอนนี้นะครับ
คือรอดูพรบลูกสองฉบับ
ตอนนี้เขาตั้งกรรมการร่วมขึ้นมาสามฝ่าย

มีข้อเสนอที่ต่างจากสนช.

แต่ถ้าเขาเสนอแล้วตรงกับที่สนชลงมติมา
ผมเสนอกลับไปตามที่คุณลงมติมา ครับ

แล้วสนชเดินถนนได้เหรอ?

กฎหมายนี่กับการเลื่อนเลือกตั้งนะครับ

แต่ว่าถึงแม้กฎหมายนี้จะผ่านหรือไม่ผ่าน

เมื่อวันสองวันนี้จับอาวุธสงคราม

แล้วยังมีการที่ฆ่าแกล้งกันอยู่อีกเยอะ

ถ้า อยากเลื่อนเลือกตั้งนะ

ออกมาสักล้านหนึ่งห้าแสนอยู่เป็นปี

แม้แต่ประกาศขอให้นักการเมืองเข้าร่วม
ของกลุ่มอะไรที่อยู่นี่นะครับ ที่ หกเจ็ดเออ เออ

ผมว่าถ้านักการเมืองเข้าร่วมเมื่อไหร่ก็เสียเมื่อนั้น
คือมันต้องยิ่งขยายออกมากขึ้น อ่า

คือตอนนี้มีอยู่ทางเดียวที่จะได้เลือกตั้งนะครับ อ่า

คือรัฐบาลต้อง

ผมว่า มีคนออกมาไล่รัฐบาลนี้ อ่า
แต่ตอนนี้ตัวนายกยังมีไม่ถึง

ก็ต่างชาติก็ประเทศใครประเทศมัน
ผลประโยชน์ของประเทศอเมริกาก็ยึดผลประโยชน์อเมริกาเป็นหลัก
เกาหลีเหนือก็ยึดผลประโยชน์เกาหลีเหนือเป็นหลัก
รัสเซียก็เหมือนกันไทยก็เหมือนกัน
คือการพูดในเวทีนี่พี่เขาพูดเอาสวย
ผมประชุมกับ พวก รัฐบาลต่างประเทศมาตลอด
มาตลอดผมรู้ว่าวิธีการพูดกับผลประโยชน์ของประเทศมันแยกกัน
แล้วก็ทั้งหมดนี้ ผมก็ไม่เห็นมีประเทศไหนชาติไหนอ่า อ่า
มาแซงชั่นประเทศไทยหรือมาบอกห้ามค้ากับประเทศไทย
ตัดว่าห้ามห้ามประยุทธ์ยึดเงินพลเอกประยุทธ์

ทีนี้กลับไปใหม่ถ้าเหตุผลคือ
ตอนนี้ฝ่ายที่คุมอำนาจอยู่ยังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อมที่จะเลือกตั้งเลือกตั้งเมื่อไหร่ก็ก็ยังแพ้ว่างั้นเถอะ

แล้วเลื่อนออกไปนานเนี่ยมั่นใจได้ยังไงว่า
เลื่อนไปเลือกตั้งเลื่อนไปไกลเนี่ย แล้วจะชนะ

ทำไมไม่คิดว่ายิ่งเลื่อนยิ่งเลื่อนยิ่งเสียคะแนนล่ะ
ยิ่งเลื่อนคู่ต่อสู้ยิ่งอ่อน
คู่ต่อสู้ยิ่งอ่อนคู่ต่อสู้ยิ่งเหนื่อย
แล้วประชาชนก็โอ้โหทำไมต้องรอกันนาน

แต่ผมไม่ได้คิดแทนนะ คืออาจจะมุมนี้ก็ได้ เอออ่า

รัฐบาลมีความเชื่อว่า
ปั๊บอู้รัฐบาลหลัง เลือกตั้งมาเลย อ่า

ที่ยุคพลเอกเปรมตินสุรานนท์
ทำภาคตะวันออกท่าเรือน้ำลึกเสร็จ

เสร็จปั๊บลาออกชาติชายไหม

หอบเครื่องพิมพ์ดิตไปซื้อที่ดิน
ซื้อซื้อเช้าวางมัดจำบ่ายขาย

พี่ มัน ง่าย เออ เออเอา อ้าวทีนี้

คนจะเข้าอยู่ หก ล้านคนโดยการประเมินของเขา

จากนี้ไปเนี่ยถ้าจะทำพักเนี่ย
จะตกปลาในอ่างหรือตกปลาในทะเล

คราวที่แล้วคุณวิวัฒนาชัยบอก

หาตัวไม่ได้แล้วจะยังไง
แล้วจะยังไงเขาก็ต้องเริ่มทำงานพี่

ผมถึงบอกว่ารัฐบาลยังไม่พร้อมเลือกตั้ง

ตอนนี้เท่าที่ตรวจสอบแล้ว

ที่จะออกมานำทัพที่เป็นรองห้าสิบ
คือลุงกำนันยังไม่รับปากของพลเอกประยุทธ์
พลเอกประยุทธ์ถ้าใกล้เลือกตั้ง

ถึงแม้จะมีคนอื่นจะไปคุยกับลุงนะ
แต่คุณลุงกำนันจะมองพวกนี้เป็นเด็กต่ำกว่าเขา

ใครใช้ให้มาโยนหินถามทางหรือเปล่า

ผมอยากให้ทุกคนนะครับ
กลับมายอมรับสภาพความจริง
ว่ารัฐบาลนี่ไม่ได้รับเลือกตั้งง่ายหรอก
ที่เพื่อนๆที่เอ่อเล่นไลน์อะไรต่างๆอยู่
หรือเฟซบุ๊กหรือพวก สสเนี่ยนะครับ เออ เออ

ถ้าจะล้มรัฐบาลมันต้องใช้คนเป็นแสนจริง
มันไม่ใช่คนนิดหน่อยนะครับ
แล้วก็ไม่มีใครใช้ผมมาเพราะผมไม่ลงสมัครรับเลือกตั้ง

ผมก็ดีด้วยเพราะว่าเพื่อนผมจะได้ลง
แต่ผมวิเคราะห์แล้วในขณะนี้

ผมไม่แน่ใจหกสามนะพี่

นี่มันสูตรพิษดารนะเนี่ย
ไม่พิษดารพี่พลเอกประยุทธ์เก่ง
จะสี่ปีจะครบสมัยเลือกตั้งผู้แทนแล้วนะนี่บอกอ้าวจริงเหรอ

คนก็อาจจะคิด ว่าแป๊บเดียวก็ได้ นะพี่นะ อะ เวลาหมด เวลาหมด

ขอบคุณคุณวิวัฒนาใจที่มาเป็นแขกเชิญขอบคุณครับ
ขอบคุณ ครับ คุณวิ วัฒนาชัยผมลาไปก่อนนะครับ